กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไป
นี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของป้าอารีจาก
จังหวัดกาญจนบุรีจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถาม
ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้เตรียมตัวมาพร้อมไหมครับ พร้อม พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญป้าอาลีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ป้าอารีครับ รู้สึกยังไงบ้างครับมายืนตรงนี้ ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
ต้องลดอาการตื่นเต้นลงไปนะ นึกว่าเราอยู่ในบ้านเราก็แล้วกันนะครับ ป้าครับพร้อมไหมครับ ค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งจัดชุดอาหารว่าง
เรื่องที่สองวัดตลาดสำรองพันธาราม
เรื่องที่สามเกรทวรินทรเรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาอังกฤษระดับชั้นป หก
วัดตลาดสำรองพันธารามค่ะ

วัดตลาดสำรองพันธารามครับ

ก็พอศึกษามามั่งอะค่ะ

ก็จะไปทำบุญเวลาเทศกาลนะจ๊ะ
ป้าเคยไปกราบไหว้รูปหล่อของพระครูวรกิจโสพลไหมครับ

เอาล่ะป้าจ๋าที่เราจะคุยกันถึงก็คือ
รูปปั้นของเจ้าอาวาสองค์เก่าพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หล่อของพระครูวรกิจโสพลนี้หล่อเมื่อท่านอายุเท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดสิบปี
ตัวเลือกที่สอง เจ็ดสิบห้าปี

ตัวเลือกที่สี่แปดสิบห้าปี
ค่ะ วัดนี้ก็ชื่อวัดตลาดสำรองพันธารามค่ะ
ป้าก็ทำบุญวัดนี้มาตั้งแต่ ก่อตั้งวัดนะคะ
เพราะวัดนี้ห่างจากบ้านป้าประมาณกิโลกว่าๆค่ะ

ตัวเลือกที่สามแปดสิบปีค่ะ
ตัวเลือกที่สามแปดสิบปีครับ

เอาละฮะก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับป้า

ป้าครับป้ายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องออมขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะครับ
ก็คือเรื่องจัดชุดอาหารว่าง
เรื่องเกรทวรินทรเรื่องบ้านของเราและเรื่องภาษาอังกฤษระดับชั้นป หก
เลือกภาษาอังกฤษระดับชั้นปหกค่ะ
เรื่องภาษาอังกฤษระดับชั้นปหกครับ

ขอเชิญน้องออมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณย่าเลือกให้ตรงกับใจของหนูไหม

แล้วหนูเรียนเรื่องเอกพจน์พหูพจน์หรือยังลูก

เอกพจน์ก็คือคำนามที่มีจำนวนเพียงหนึ่งเท่านั้น
แล้วก็พระหูพจน์คือคำนามที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่ง

ใช่ลูกถ้าเกิดว่าเด็กชายหลายคน
ถูกต้องลูกนี่แหละก็คือคำเอกพจน์พระหูพจน์
แต่คำนามบางคำเออใช่อันนี้ใช่
ถ้าเป็นพระหูพจน์เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนรูปไปเลย

ถ้าพร้อมแล้วสมาธิดีนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พหูพจน์ในตัวเลือกใดไม่ถูกต้อง

หนูอยู่ชั้นมหนึ่งแล้วค่ะ
ชอบภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าอยากจะพูดได้ค่ะ แล้วก็มันสนุกด้วยค่ะ

เพราะว่าหนูก็เรียนแล้วแต่ว่ามันก็ผ่านมานานช่วงนี้เพิ่งจะเปิดเทอมค่ะแล้วก็หยุดบ่อยก็เลยไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรมากค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ไนท์ไนท์

ไปแล้วสองข้อน้องออมยังไม่หมดหน้าที่

ออมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณแม่ครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องจัดชุดอาหารว่าง
เรื่องเกรทวรินทร เรื่องบ้านของเรา
เรื่องจัดชุดอาหารว่างค่ะ

ขอเชิญแม่แหม่มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตรงนะ ปกติแหม่มทำงานอะไรครับตอนนี้? ค่ะ

ก็จัดงานอีเวนต์ทั่วไปค่ะ

ประชุมแหม่มต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ก็เตรียมชุดอาหารว่างงานเบรกงานอะไรขนมอะไรเงี้ยวางไว้เป็นชุดอะค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่นะฮะชุดอาหารว่างใช่ไหมพี่แหม่มนะ
เขาจะมีมีชามีอะไรเนี่ย
มีกาแฟค่ะ ค่ะแล้วก็น้ำชา กาแฟ

ครับแล้วก็จะมีขนมปังนะครับไส้
ใช่ป่ะเป็นแซนวิช นะครับแล้วก็จะมีค่ะใช่ค่ะ
นะครับแม่มต้องการผู้ช่วยไหมล่ะ
ผู้ช่วยนะครับต้องการใครดีเอ่ย

พี่เอ๊จะช่วยในส่วนไหนครับ

ช่วยขนมนะฮะส่วนน้องแหม่มก็ตามถนัดแล้วกัน
นี่คือตัวอย่างเป็นแก้วกาแฟนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจะมองไม่ชัด
สำหรับโจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จัดชุดอาหารว่างจำนวนยี่สิบชุดภายในเวลาสามนาที
หนูก็ทำงานที่นี่มาเจ็ดปีแล้วค่ะ
เป็นพนักงานของแม่บ้านธุรการโรงน้ำตาลนะคะ
ก็คือคอยจัดสรรงานอีเวนต์ทั่วไปอะค่ะ
ค่ะโจทย์ข้อนี้ก็ไม่ง่ายไม่ยากค่ะ
เพราะว่าเป็นประสบการณ์ของเราด้วยค่ะ

กาแฟสิบชาสิบนะครับ

เวลาก็เดินไปเรื่อยนั่นแหละไม่รู้ล่ะนะครับ

เอาละขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณครับพี่เอ็กซ์ครับขอบคุณครับ พี่แหม่มครับ จะเลือกเรื่องไหนให้พี่เอ็กซ์ขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่องเกรทวริน ค่ะ

เรื่องบ้านของเรา เรื่องบ้านของเราค่ะ บ้านของเราขอให้โชคดีครับ น้าเอ๊ะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านหลังนี้จริงแล้วที่น้าเอ๊ะเห็นเนี่ยนะครับหลังที่ คุณป้าอยู่เนี่ย
เห็นเขาอยู่มากี่ปีแล้ว ก็เห็นมาตั้งแต่เล็กเลยค่ะ
ปีหนึ่งหกอุ้ยผมยังไม่เกิดไง น้าเอ๊ะจ๋าแต่คำถามของเราอะก็เกี่ยวกับบ้านหลังนี้แหละนะ
ในในบ้านเนี่ยภายภายในบ้านเนี่ยครับประตูเนี้ยคือประตูห้องอะไรอะ
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม ยิ้มด้วยมียิ้มด้วย เคยเห็นค่ะ
แสดงว่าเคยเห็นจริงค่ะประตูนี้เป็นประตูห้องใครอะรู้ป่ะ
ห้องแหม่มค่ะ ค่ะ ห้องน้องแหม่ม แล้วที่ประตูเนี่ยครับเห็นไหมนั่นน่ะ
มีคนเอาสติ๊กเกอร์มาติดไว้ที่ประตูอะ มีรูปปลาคราฟอยู่ด้วย
แล้วบนตัวปลาคราฟเนี่ยก็ยังมีชื่อเขียนติดไว้ทุกตัว
นี่เขาเป็นคนเขียนค่ะ แต่น้อง ออม ออมเขียนไอออมเป็นคนเขียนเหรออ้าว
มือเขียนอยู่นั่นนั่นเองปลาคาร์ฟทุกตัวมีชื่อหมดเลยเหรอลูก
มีชื่ออะไรบ้างจำได้อะ เอ่อมีเป็นชื่อเพื่อนค่ะ
มีชื่อหนูแล้วก็ชื่อน้ำอิงค่ะ แล้วก็ชื่อโชกุนค่ะ
ก็ชื่อโอมค่ะจำได้แค่นี้ค่ะ นี่นะเอ๊ะใช่ไหม
มันตัวเล็กๆนี่ เล็กๆนี่นี่นี่นี่ ใช่ไหม จำไม่ได้ ค่ะ
นี่นี่มีชื่อหมดเลยนะฮะเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำว่าครูถูกเขียนอยู่บนปลาคาร์ฟตัวใดตัวเลือกที่หนึ่งตัวที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองตัวที่สองตัวเลือกที่สามตัวที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ตัวที่สี่ ก็ผูกพันกับบ้านหลังนี้มานานหลายปี
ห้องที่เห็นนี้คือประตูห้องห้องของแหม่มที่ประตูห้องนอนของแหม่มมีสติกเกอร์
เป็นสระบัวมีปลา ข้อที่สี่ตัวที่สี่ค่ะ ตัวเลือกที่สี่ตัวที่สี่ครับ
มั่นใจไหมครับน้าเอ๊ะ ห้าสิบห้าสิบค่ะ ห้าสิบห้าสิบนะครับ
สี่คนครบแล้ว ตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันแล้วครับคุณผู้ชมครับว่า
ครอบครัวของป้าอารีจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
เขาจะสารฝันสำเร็จหรือไม่นะครับเป็นกำลังใจกันนะครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนสักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
จัดชุดอาหารว่างภายในเวลาสามนาทีทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้โบนัสเท่าไร